ใครเนาะทำกับยายสมบุญได้ จนตุ๋นยายเรือรั่ว หลอกเงินศูนย์หลักแสนค่ะ โอ้ย
คืออย่างนี้นะต่อไปเนี่ยคือมีกรณีที่ออกข่าวแล้วมีคนช่วยเหลือ
สื่อมวลชนช่วยเหลือภาครัฐมาช่วยเหลือต้องมีคนตามดู
เพราะไอ้พวกมิตร มิจฉาชีพมันก็ตามดูเหมือนกัน มิจฉาชีพ
ว่าอย่างคุณยายเนี่ยได้เงินไปเท่าไหร่ คุณตามไปหลอก ค่ะ โอ้โห
ดูก่อนย้อนก่อนนี่คือเห็นไหมนี่คือตอนต้นเรื่องตอนเป็นข่าวนู้นเลย
ยายสมบุญเรือรั่วหรือนางสาวสมบุญมีทะนานอายุแปดสิบหกปีกับหลานชายนะครับ
ไปที่สพดำเนินสะดวกไปแจ้งความบอกถูกมิจฉาชีพหลอกให้ถอนเงินไป
จนเกือบหมดบัญชีเงินในบัญชีมีหลักแสนที่เขาช่วยกันมานะครับ
แม่มีหลักฐานเป็นสมุดบัญชีแล้วก็สำเนาเช็ค

โดดไปแสนกว่าบาทนะดอมแสน๘หรือแสน๕แต่เหลือติดบัญชี๕๐๐บาท
ยายสมบูรณ์เล่าบอกว่าเดือนมกราคมมีผู้ชายสองคนอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงพมมาซ่อมมาซ่อมบ้านให้
โดยบอกจะโอนเงินเข้าบัญชี ห้าแสนแปดหมื่น บาท
แล้วก็ขอดูยอดเงินในบัญชีหน่อยในบัญชีมีอยู่ประมาณสักแสนห้าคุณผู้ชม หนึ่งแสนห้าพันบาท อืม
ไม่ใช่ห้าหมื่นด้วยนะหนึ่งแสนห้าพันบาท
มิจฉาชีพก็บอกว่าโอ้โหคุณยายสมบูรณ์ระหว่างที่รอเงินจากรัฐโอนเข้าบัญชีนะนะ
คุณยายมันต้องทำบัญชีให้ให้ให้สะอาดก่อน ถอนมาเงินมาถอนมา แสนนึง โอ้

ก็จะเอาเงินเข้ามันต้องเอาเงินออกก่อน ถอนออกมาแสนหนึ่งนะโอ้ยต้อง
มาสำรองซื้อของซ่อมบ้านไปก่อนไงนะเดี๋ยวเงินเข้า
ยายเชื่อครับ ไอ้มิจฉาชีพมันพายายไปไปไปธนาคารคุณผู้ชมสิบเอ็ดมกราคม
ถอนเงินจากสองบัญชีออกมาหนึ่งแสนบาท
มกราคมวันถัดมามิจฉาชีพพายายไปธนาคารอีก
บอกโอ้ยายวันนี้นะวันนี้เราจะต้องทำแบบนี้ยาย
คุณผู้ชมได้ยินแบบนี้อย่าให้ฟังผ่านหูไปนะ
ให้มันเอ๊ะบ้างเดี๋ยวไปเจอกับตัวจะได้เอ๊ะ
อ้างบอกว่าจะเอาเช็คเงินสดยอดรวม ห้าแสนแปดหมื่น บาท
มาเข้าธนาคารแล้วนะยายนี่นี่มาทำตามที่บอกแล้วนะ
เป็นบัญชีที่รับเงินบริจาคของยายสมบูรณ์
มิจฉาชีพก็ให้ถอนเงินที่มีออกอีก เจ็ดหมื่น บาท
อ้างว่าเป็นค่าทำเอกสารดำเนินการ สี่หมื่นสี่พัน บาท
แล้วก็ยังให้ถอนเงินเป็นค่าใช้จ่ายเจียปฐะอีกหลายรายการ
รวมแล้วถูกหลอกให้ถอนเงินไป สองแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
หลายครั้งรวมกัน โอ้โหคุณผู้ชม
และเอเช็คที่นำไปที่ไปขึ้นเงินมีสองยอดครับ
วันที่สิบสองมกราคมสรุปว่าดึง
ดึง เช็คเด้งฮะ เด้งเหรอเด้งเหรอ ค่ะ
นายสมบูรณ์ยายสมบูรณเพิ่งมารู้ตัวว่าโดนหลอกก็เมื่อเดือนเมษายนนี้

คือให้หลานชายโทรไปหาไอ้มิจฉาชีพที่หลอก

เงินเข้าแน่นอนมิถุนารอหน่อยเมษาพฤษภามิถุนา
เดือนรอได้ไหมอะเงินตั้งห้าแสนแปด
จนเมื่อสิบแปดมิถุนายนเอาสมุดบัญชีไปอัปเดตนะครับ
พบว่ามีเงินติดบัญชีเหลือหลักร้อย
นี่จะหลอกยายอีกไหมยายยังไม่หมดเดือนมิถุนาเลย
เดี๋ยวปลายเดือนละกันเดือนมิถุนามันมีถึงสามสิบ
ยายร้องไห้อยู่สองวันบอกคราวนี้รู้แล้วว่าถูกหลอก

เลยครับไปที่ สพเลยบอกมาแจ้งความแล้ว
นี่แหละครับชีวิตบ้านปลายว่าจะมีเงินใช้ซะหน่อย
คราวนี้ต้องมารอเงินจากเบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้นแล้ว

มาทั้งชีวิตเลยเหรอครับ เงิน เป็นใคร
กล้วยเลยทะลุมั่งแล้วก็เก็บเป็นเก็บไปหกหมื่น
อยากคืนฉันก็ไม่มีแล้ว
ตูดแล้ว
ต้องพึ่งพี่ตำรวจสพดำเนินแล้วล่ะ
สพดำเนินสะดวกช่วยหน่อย
นะครับคือรับแจ้งความแล้วเนี่ยช่วยสืบสวนสอบสวนหน่อย
ประสานข้อมูลทางธนาคารหน่อย

มกรานะพี่เบิร์ตคือน้ำแข็งแค่กำลังจะบอกว่า
ในธนาคารยังไงก็มีกล้องวงจรปิดถูกป่ะ แล้วเขาจะบันทึก
จะพามาแต่ว่าเนี่ยตั้งแต่มกรา

ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองประสาน
นี่ไทยรัฐซื้อเรือไปให้นี่อีกสักสองเดือนครบปีแล้วมั้ง
ใช่ ซื้อ มันจะครบ จะครบกันยา
ซื้อไปให้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าปีหกห้า
แล้วในรายการเปิดปากกับภาคภูมินี่แหละ
พี่อุ๋ยภาคภูมิน่ะที่ยังมอบเรือให้คุณยาย
คุณยายยังมานั่งคุยอยู่ในสตูดิโอเลย
คุณผู้ชมเชื่อไหมจากช่วงที่คุณยายเป็นข่าว
โอ้โห ทุกความช่วยเหลือหลั่งไหล แต่พอนักข่าวของเราไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของคุณยายนี่
ทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมแปลว่าอะไรลำบากเหมือนเดิมแล้วเรือลำนี้เนี่ยแหละค่ะ
คือเรือลำที่ไทยรัฐมอบให้เอาจริงนะตอนที่ไปดูเรายังรู้สึกแบบ
โอ้โห ยายยังใช้บรรทุกกล้วยอะยังใช้พายไปมาอยู่เลยนะคะ
นี่ตอนที่ลงพื้นที่ไปหาค่ะไปหาคุณยายสมบูรณ์ก็ยายอะต้องเดินผ่านสวนกล้วยเข้าไปนี่
เกาะแขนนะนักข่าวของเราเดินไปสักพักก็หยุดเดินไปสักพักก็หยุดยายเหนื่อยอะลูกเอ้ย
แล้วท้ายที่สุดเห็นยายถือไหมถือรองเท้าขอถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าเข้าบ้าน
นี่บ้านของคุณยายค่ะเป็นบ้านไม้มันก็ยังดูยังโซมอยู่นะ
ตอนเข้าไปก่อนจะเข้าไปดูในบ้านเนี่ยยายพาไปดูเรือก่อน
เรือลำที่ไทยรัฐมอบให้ลำนี้ล่ะค่ะ
ทุกวันนี้นะยายยังเอาใส่กล้วยนะลูกเอ้ยใส่ผลไม้นะ
เอาไปขายที่ตลาดน้ำดำเนินอะชาวบ้านในพื้นที่เขาเห็นนี่นี่เห็นไหม
รายการเปิดปากแล้วก็ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะที่มอบเรือลำนี้ให้กับคุณยาย
ทีนี้พอดูเรือเสร็จแล้วปั๊บเรือยังใช้การได้อยู่ก็เดินเข้ามาดูในบ้าน
ในบ้านอะมันก็ยังซุดโทรมอยู่นะมีการปรับปรุงก็มีบ้าง
อย่างฝาบ้านพี่เบิร์ตเขาเอาแผ่นซีเมนบอร์ดไปติดใหม่
อันนี้ไงนี่อ่ะกันฝนสาดใช่ไหมยายใครทำให้ยายอ่ะจ๊ะ
หลานยายทำให้อะจ้ะรางน้ำก็เหมือนเดิมยังมีอะไรอะ
กระป๋องอะรองน้ำเป็นจุดๆๆอะนับดู คือไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน ใช่
ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจุดค่ะส่วนหน้าห้องน้ำที่พื้นลาดเอียงสภาพพื้นตอนนี้มันก็ยังซุดเหมือนเดิมอะคุณผู้ชม
ก็ต้องระวังตรงนี้ต้องระวัง แต่พี่เบิร์ตรู้ไหมคือคุณยายด้วยความที่อายุเอ้ยไม่ใช่อายุน้ำหนัก
น้ำหนักน้อยพอยายเดินเนี่ยก็ไม่น้ำหนักตัวมันเลยยังไม่ซุด
แต่ทุกวันนี้มันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขไงตัวยายเองกับยายชะมดพี่สาวเนี่ย
ก็ต้องเดินแบบระวังระวังอะค่ะ อืม หน่วยงานนะคะคุณยาย ลื่นอะสิ
หน่วยงานที่เคยลงไปช่วยอะ ถามยายเรื่องนี้นะยายบอกว่า เหนื่อยละ
คิ้วคือยายไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยนะดอมกลายเป็นแบบพูดเรื่องอื่นไปเลยอะค่ะ
แล้วก็ขอตัวไปเตรียมอาหารให้กับยายชะมดอันนี้เป็นภาพแฟมภาพต้องขึ้นแฟมภาพเพราะอะไร
เมื่อก่อนตอนที่ลงพื้นที่ไปไปวัดนะว่าจะต้องทำอะไรต้องซ่อมแซมยังไงปรับปรุงยังไง
ครับ เราไปถามหลานของยายก็คือลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ ถามจริงหลังจากที่เป็นข่าวไปเนี่ย
เป็นยังไงบ้างลุงศักดิ์บอกว่าถ้าเกิดให้ลุงพูดตรงอะนะความช่วยเหลือมันหลั่งไหลมาจริงแหละ
หน่วยงานมาจริงแหละ ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงเดือนลูกเอ้ยมาแค่ตอนเป็นข่าว อืม
ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมยายก็ใช้ชีวิตยากลำบากเหมือนเดิม
ลุงก็ดูแลยายเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะอืม